ส่วนเรื่องของความพยายามนั้นมันไม่เข้าใครออกใคร
อย่างแมวตัวนี้ก็มีความพยายามเหมือนกัน
มันพยายามที่จะทำอะไรเอาไปช่วยลุ้นมันหน่อยจ้า

เนี่ยพยายามอยู่คุณไม่เคยได้ยินเหรอสุภาษิตอะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น

แมวตัวเนี้ยสังเกตดูมือมันเนอะ มันค่อยๆเหยียดยื่นไปเพื่อที่จะไปเกาะเกี่ยวเอาไก่ทอด ให้มาเป็นอาหารอนุชาของมัน อืม อืม เออ
เออแต่ว่ามันอยู่ห่างไกลอีกแบบเอื้อมมือเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
นิดเดียวอีกนิดเดียว ไม่ถึงสักทีแต่ก็ต้องนับถือความพยายามของมัน โอ้โห
แล้วก็ต้องนับถือความพยายามของคนถ่ายคลิปนี้ด้วยผู้ใช้ ติ๊กต็อก ที่ชื่อว่าวันระวีแปดแปดเนี่ยเธอเห็นเหตุการณ์
เป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าว่ากำลังจะมีขโมยมาขโมยไก่ เธอก็เลยหยิบกล้อง มือ ถือขึ้นมาโอ้โห ไม่ ไหวเหรอ
นี่เห็นหน้าตารูปภัณฑ์สันธารของผู้ก่อเหตุโดยชัดเจน นะคะ ชัดเจนเลย
มีขนสีอะไรแขนยาวขนาดไหนยื่นมาแบบนี้นะคะจากนั้นเธอถ่ายเสร็จแล้วเธอก็ไปเปิดให้แม่ค้าร้านไก่ทอดดู ครับ
ถามว่าเนี่ยรู้จักเขาเปล่าขโมยเนี่ยขโมยตัวเนี้ย แม่ค้าร้านไก่ทอดบอกโอ๊ยรู้จักรู้จักไอ้น้องแมวตัวนี้เป็นอย่างดี
ทานง่ายแบบ นี้ งั้นก็ แสดงว่าเจ้าแมวตัวนี้นี่ได้กินไก่ทอดเป็นประจำเลยนะ
ส่วนใหญ่มันชอบกินกุ้งทอดตัวเล็กหน่อย
เออแต่แมวชอบกินอาหารทะเลนะ
ใช่ไหม ค่ะนี่แหละค่ะ ผมนึกว่ากินไก่ทอดเป็นประจำ
ถ้ากินไก่ทอดทุกวันผมกลัวไอ้แมวตัวนี้มันจะเป็นเกาอะดิ
เป็นห่วงแมว เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ เอออะ
อยากจะไปให้กำลังใจนะคะทั้งแม่ค้ารวมไปถึงทั้งน้องแมว
ความแสบของเจ้าแมวเหมียวนะ